คุณผู้ชมครับเมื่อปีหกหนึ่งเนี่ยเราเคยอ่านข่าวข่าวหนึ่งไป
ผู้ชายคนหนึ่งขับรถเก๋งสีแดงไปไปจอดรถไปยืนช่วยตัวเอง
ทำอนาจารย์โดนปรับโดนจับไปเรียบร้อยแล้ว
ย้อนกลับมาล่าสุดเนี่ยเกือบสามปีกลับมาอีกแล้วฮะ
เก๋งแดงในตำนานล่าสุดไปจอดริมถนนหน้าร้านขายสับปะรด
แม่ค้านั่งขายของอยู่พี่แกถอดเสื้อถอดกางเกง
ถอดกางเกงในแล้วช่วยตัวเองโชว์ครับ
จังหวะนั้นแม่ค้าหยิบมือถือมาเขาเห็นเขารีบวิ่งขึ้นรถไปเลย

ผู้หญิงคนนี้เป็นคุณพี่ศรีวัลอายุห้าสิบเจ็ดปีครับเป็นชาวลำปางเป็นแม่ค้าขายสับปะรด
ก็นั่งอยู่เนี่ยฮะมันเป็นเพลิงริมทางแบบนี้
ฝนตกตกมาริมถนนสายลำปางงาวฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลมะเร็งลำปาง
ตำบลพิชัยอำเภอเมืองลำปาง
คุณนักข่าวดูสิมือถือเขาถ่ายภาพไว้ได้
เพราะว่าคนขับรถเก่งผู้ชายอายุสักประมาณสี่สิบปี
จอดปุ๊บเปิดประตูปั๊บยืนข้างรถถอดเสื้อถอดกางเกงถอดกางเกงใน
ยืนช่วยตัวเองโชว์อยู่ริมถนนแบบนี้ครับ
ตอนนั้นพี่ศรีวันนั่งขายสับปะรดอยู่หันไปเห็นตกใจ
คำหามือถือหยิบขึ้นมาถ่ายผู้ชายคนนั้นเห็นว่ากำลังจะโดนถ่ายภาพ
รีบหยุดแล้วก็เดินขึ้นรถขับออกไปถ่ายมาได้แค่ภาพรถอย่างเดียว
ถ่ายตัวคนไม่ได้ พี่ศรีวันบอกว่าเดี๋ยวนะ ผู้ชายคนนี้มาที่ร้านสองครั้งแล้ว
ครั้งแรกมาจอดเฉยก่อนแต่ไม่ทำอะไรครับนะฮะจนกระทั่งเมื่อวานมาจอดและถอดเสื้อผ้า
ทำอนาจารย์เธอกลัวนะเตรียมแล้วมีดปอกสับปะรดอยู่ที่มือแล้วนะ
ถ้าเข้ามาฉันแทงนะอะไรอย่างนี้นะเลยอยากจะให้ตำรวจจับกลุ่มตัวชายคนนี้
เพราะไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะมาก่อเหตุอีกหรือเปล่านะครับฟังเสียงพี่ศรีวัลหน่อยฮะ
สะบัดไปสะบัดมา นั่นน่ะสิฮะแล้วคือในพื้นที่อำเภอลำปางเนี่ยคุณผู้ชม ตรงนี้มันฟินตรงไหน
เป็นรถคันเดียวกันแล้วเป็นคนเดียวกันอายุก็พอพอกันครับมาทำแบบนี้เหมือนกันกับแม่ค้าขายหมูปิ้งถนนเส้นนี้เหมือนกันแต่คนละจุดกันทำมาแล้วแล้วหลายเดือนต่อมาก็ไปทำอีกถนนอำเภออยู่ที่แม่เมาะนะก็ทำหลายพื้นที่ในจังหวัดนี้แหละตอนนั้นตำรวจจับได้ก็ปรับไปห้าพันแล้วก็ทำประวัติเอาไว้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะตัว
ว่าเอ๊ะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าใช่รถเก๋งในตำนานคันนี้หรือเปล่าผู้ชายคนนั้นใช่หรือเปล่าเพราะหายไป
ปีแล้วก็กลับมาก่อเหตุอีกนะครับ ไม่รู้เขายังไงเนาะ แม่สามปีแล้วกลับมายังเหมือนเดิมอยู่เลยเจตนายังเหมือนเดิมอยู่เลย